เชฟเอ๋ อนุพงษ์นวลชวี Executive Pastry Chef of Plaza Athénée.
ขอบคุณมากทุกคน

ช่วงนี้เห็นหน้าเชฟก็ต้องเป็นช่วงเชฟกระทะหล่อ
น่ารักจริงกลับมากันอีกแล้วกับเชฟเอกของเรา
ใช่แต่ต้องบอกว่าวันนี้พวกเราพร้อมเนอะ ในการทำเมนูต่างๆ ใช่

ไม่จะบอกเลยว่า ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพี่กาวทำให้นะ ความดันเหรอคะ

ไม่ไงเพราะว่าวันนี้เชฟเอ๋มาเชฟเอ๋เป็นคนยุติธรรม
เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องแบบอะไรมากปกติเราก็ชนะอยู่แล้วเพราะเราอร่อยมาก

นี่ขนาดว่านี่นะเขาเรียกว่าอะไรนะความคล่องตัวไม่มีนะพิษยังยังไม่หยุดเลยอะ

อมให้แม่ไงออมให้ความคล่องตัวไม่ได้แต่รสชาติฝีมือมันแน่น
บอกเขาไปว่าเมนูเราคืออะไรคะ
เมนูของเราวันนี้ก็คือไก่ฉาบตะไคร้ผลไม้แซ่บครับ
โอ้ยเชฟพูดแค่นี้เราก็ชนะแล้วแม่เพราะว่าเราแซ่บ
และสำหรับส่วนผสมของเมนูไก่ฉาบตะไคร้ผลไม้แซ่บก็มีดังนี้ค่ะ
ปีกไก่ พริกไทย เกลือ แป้งข้าวโพด และน้ำมันพืช

โอเคเริ่มแรกเดี๋ยวเรา ใช้เกลือพริกไทยก่อนครับเกลือพริกไทยโรยเกลือพริกไทยเนาะ
ของลูกกับแม่ให้หมดถ้วยเอาไปเลย

ไม่ต้องเทค่ะขูดแค่ที่มือนี่ก็ลงแล้วค่ะแม่ อ่า

ได้ค่ะพี่ทำได้ พี่โรยเกลือ ใช่

จัดเดี๋ยวพอเวลาใส่ลงไปแล้วเนี่ยตัวปีกไก่มันจะแบบไม่พองขึ้นมา ใช่ มา โอ้

ว่าเราจะใส่ได้หรือยังนี่เราใส่

เลยครับ นี่ดู เราก็ทอดป่ะเราทอดแล้วเนาะ เวลาเราใส่เนี่ยเรา

เพราะว่าน้ำมันของเชฟไม่กระเด็นเลย

วางปุ๊บแล้วก็ดันไปด้านหน้าครับผม

ไล่ไปด้านหน้าไป
ไม่แล้วอภิษก็ไปอยู่หน้ากระทะสิ
พี่กาวไล่แล้วยังไม่ไปอย่างเงี้ยเหรอ อย่าทำร้ายอภิษ โอเค

คุณเชฟให้จับอาวุธ

แล้วเดี๋ยวเราถึงจะกลับมา สีอะไรดีคะเป็นแดงชมพู
สีเหลืองครับสีเหลืองน้ำตาลเนอะเราจะเริ่มอันนี้
ว้าว อุ้ยดูดีแล้วว่าอพีชมันแบบว่า เหลืองเออเหลืองเหลืองแล้วเบา อะไร มันเริ่มแห้ง โอเค
เชฟ เชฟอย่าไปบอกอย่าไปบอก อะไรอะไรอะ อย่ากลับบ่อยเหรอ อย่ากลับบ่อย อย่ากลับบ่อยครับ มันจะได้สีมันจะได้เริ่มขึ้นไว ครับผมแล้วเดี๋ยวเรากลับ เออ
ก็แม่กลับไง แม่กลับบ่อย

เชฟก็เลยแก้ไขให้อย่างนี้
เห็นไหมครับเริ่มขึ้นสีแล้ว เออเออ

เสร็จเรียบร้อยกันแล้วนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าให้เชฟเอ๋มาสอนเราทำ ซอสตะไคร้สูตรเข้มข้นนะคะกับเมนูไก่ฉาบตะไคร้ผลไม้แซ่บอ้าวช่วงหน้ากลับมาค่ะ ซอสตะไคร้ครับ ค่ะนี่ ไม่ได้ครับ อยากกินแล้วมันดูกรอบ อย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งครับ